แต่ทุเรียนที่แปรรูปแล้วก็น่าทานเหมือนกันอย่างทุเรียนทอด
เดี๋ยวจะพาไปดูร้านของฝากร้านนี้ที่จังหวัดระยองครับ
เล่าให้ฟังเผื่อใครเดินทางไปเที่ยวระยองหรือว่าผ่านแถวนั้นแวะ ไปที่นี่ ค่ะ
ร้านของฝากแม่อำภาของฝากจากระยอง
อยู่ติดอนุสวรีสุนทรผู้ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองฮะ
เขาบอกว่านี่คือร้านที่ขายของฝากที่เก่าแก่มีชื่อเสียงในเรื่องของผลไม้ทอด
นอกเหนือจากทุเรียนทอดแล้วเนี่ยนะเขายังมี
ขนุนทอดเผือกทอดกล้วยฉาบ
บอกว่าที่พูดมานี่ขึ้นชื่อลือชาไม่แพ้ที่ไหนนะจ๊ะ
ยิ่งทุเรียนทอดกรอบแล้วก็โอ้โหมันเหลืองอย่างนี้
น่ากินมากดิฉันชอบมาก
เรียนทอดใครก็ชอบนะทานแล้วติดอกติดใจ
เรียกได้ว่าคำเดียวไม่อยู่ถุงเดียวไม่เคยพอ
เพราะกินทีไรเลยเถิดฮะ คือแบบ

จริงอร่อยมากคือคำแรกติดใจเลยแต่คำต่อไปติดคอนิดนึง อ่าใช่เพราะ
มันจะต้องแบบว่าฝืดนิด

แต่เขาบอกว่าวิธีการทอดเขาทอดสดหน้าร้านแบบนี้เลยนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านคุณอามฮะชื่ออามชื่อดี

คุณอามเจ้าของร้านแม่อำภาของฝาก
เล่าว่าร้านแม่อำภาเนี่ยเปิดขายของฝาก
เป็นของที่ละลึกของถิ่นเมืองระยอง

กล้วยฉาบเผือกฉาบขนุนฉาบ

แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าหลายคนเขาถามหา

เขาบอกว่าที่นี่ทอดได้แผ่นสวยใหญ่เหลืองทอง

ส่วนที่สุกงอมเขาจะทำเป็นทุเรียนกวน
เขาบอกว่าประสบการณ์ในการทำของฝากขายเองเนี่ย

แล้วก็แปรรูปของทางร้านเนี่ยบอกเลยว่า

ติดอกติดใจต้องมาแวะเวียนที่นี่เป็นแถว ยุคนี้สมัยนี้บางทีไม่ต้องเดินทางไปที่ร้านโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้โทรไปสั่งก็ได้หรือถ้าคุณไปเที่ยวแถวระยองหรือผ่านแถวจังหวัดแถว ค่ะ
แล้วคุณโทรไปสั่งไว้ก่อนแล้วค่อยไปรับของก็ยังได้เหมือนกัน

ทุเรียนทอดคุณโทรไปจองก่อน
แล้วคุณจะได้ทุเรียนทอดที่กรอบแล้วก็สดใหม่
พูดแบบนี้แล้วนี่อยากจะตรงดิ่งไปตลาดเลย